มีคนร้ายที่จี้ชิงทองจากร้านทองไปนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวช่วยกันดูหน่อยเผื่อรู้เบาะแส

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านทอง

ห้างมาบุญครองที่กรุงเทพนะฮะ

อายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าปีเนี่ย
คนนี้ครับดูหน้าตาดีนะฮะ
ก็สวมเสื้อยืดสีดำนะฮะ
แล้วก็กางเกงยีนขายาวสีดำรองเท้าผ้าใบสีขาว
เข้ามาทำทีขอดูสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาทสองเส้น
เส้นเนี่ยน้ำหนักห้าบาทมูลค่าก็โอ้โหกว่าสองแสนนะที่ร้านบอกนะครับ

หยิบทองคำสองเส้นวิ่งหนีไปเลย
แต่ว่าที่ร้านเขาไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ไม่มีอยู่ใกล้เคียงอะไรพวกนี้ก็ไม่มีด้วย

ตำรวจก็ประสานเจ้าหน้าที่ต่างไปแล้วนะครับ
ให้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในระแวกจุดต่าง
คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีไปนะฮะ

ติดกับสถานีรถไฟฟ้าสนามกีฬาแห่งชาติ

จังหวะที่แบบเขาเผลอฉกไปนะคะ

ทางร้านก็คงจะคิดว่าไม่น่าจะมีใครมาก่อเหตุไง
ปรากฏว่านี่ไปกันดื้อเลย